เอาคุณผู้ชมฮะเรื่องของอาหารกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปที่โคราช
โอ้โหที่นั่นของดีของอร่อยเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวจะพาไปทานเมี่ยงเมี่ยงคำนี่มันธรรมดาใช่ไหม

ก็เคยทานอยู่แต่เมี่ยงที่จะได้ทานต่อจากนี้ผมว่าหาทานยากของจริงนั่นคือ
เมี่ยงแม่เป้ง

บ้านของนายสายันจอกเกาะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ด
บ้านดอนแต้วตำบลโนนไทย
อำเภอนวลไทยจังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็จะไปเก็บไข่มดแดงมาขายก็สร้างรายได้ดีอะเนาะ
นายสายันเปิดเผยอีกว่านอกจากหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน
และทำนาที่ทำอยู่ปัจจุบันนะช่วงเว้นว่างจากการเก็บเกี่ยว
ตัวเขาและภรรยาก็จะพากันไปหาไข่มดแดงตามต้นไม้นี่แหละ
ปีที่แล้ว ยาวมาจนถึงตอนนี้ เรียกได้ว่าหาได้ตลอดเลยทีเดียว
เขาบอกว่าแต่ละปีนะการหาไข่มดแดงมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะ
ถ้าแรงนานไข่มดแดงก็จะหาได้เยอะอยู่หน่อยก็สามารถนำไปขายได้
ถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
นี่ทีนี้ขามาแล้วไปขายอย่างเดียว

ก็เลยเอาแม่เป้งนี่แหละมาทำเป็นเมี่ยงขายซะเลย

นี่คุณผู้ชมครับไม่ยากนะเขาบอกว่า
นำแม่เป้งและไข่แยกออกจากกัน
เขาใช้เศษผ้าลงไปแกว่งหมุนกวนแล้วก็นำแม่เป้งไปต้ม
ต้มแบบนี้ประมาณสักสิบนาที
ลดความเปรี้ยวจากตัวแม่เป้งไง
นี่พอต้มเสร็จแล้วก็นี่เลยครับ
เอามาคั่วคั่วอยู่สักประมาณห้านาที
อย่าคั่วนานกว่านี้เดี๋ยวแม่เป้ง

ใช่แล้วล่ะครับ

แล้วนำแม่เป้งลงไปผัดกับพริกแกงที่เตรียมเอาไว้

หอมแดงซอยตะไคร้ซอยและใบมะกรูดซอย

นี่ใส่ถุงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ

ใช่ใส่กระถิ่นลงไปด้วยแบบนี้

จริงเหรอ เขาบอกว่าทานเข้าไปบอกเลยว่าแซ่บแซ่บมากแซ่บคัก
จริงขายถูกนะเพราะขั้นตอนการทำก็ยากอยู่เนอะ
ใช่แล้วครับน้องใบตองเนี่ยแบบนี้บอกเลยนะให้ดู
ไม่ใช่แค่อยากจะให้คุณผู้ชมไปลองนะ
ให้ทดลองปรับปรุงแล้วก็เป็นการพัฒนา
สิ่งที่คุณผู้ชมหาอยู่ทำอยู่เป็นประจำ
อย่างผู้ใหญ่คนนี้เขาหาไข่มดแดงเป็นประจำอยู่แล้วไง
เขาลองมาต่อยอดลองทำเป็นเมี่ยงเมี่ยงตัวเป้ง ใช่ไหม อ๋อไม่เคยกินอะ แม่เป้งปกติแม่เป้งนี่ก็ไม่ค่อยกินกันเนาะ ใช่ไหมบางคนก็อาจจะเอาไปกินไปคั่วแหละเคย ทานแบบคั่วสมุนไพรอย่างเงี้ยเคย แต่เมี่ยงอะไม่เคย เอาลองไป ใช่ครับ อืม เออ ครับ
ใช้กันใช่หรือเอาไปทำขายแบบนี้ก็ไม่ได้สงวนสิทธิ์อะไรนะคะลองไปปรับกันดูได้นะจ๊ะ ผมว่ามันเป็นไอเดียแหละ ครับ